คุณจู่โจมถือว่าเป็นคนที่ใช้เวลาได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาก

ถ้ายังเหลือเวลาอีกหน่อยคุณจะเปลี่ยนอะไรอีกไหม
คือจริงๆผมไม่แน่ใจเพราะผมอะชอบกินผักอยู่ไม่กี่ชนิด

ปกติผมชอบกินผักบุ้งเห็ดเข็มทอง

ขอให้แจ็คพอร์ตแตกกันแล้วกันเพราะว่าจะเอาเงินไปฝากแม่

เป็นราคาณวันที่ถ่ายทำนะคะ

มาดูสิคะว่าผักบุ้งเนี่ยจะเป็นราคาตั้งต้นที่ถูกที่สุดจริงหรือเปล่า
ขอให้โชคดีนะคะและผักบุ้งราคาอยู่ที่

สวยจ้ะมีโอกาสแนวโน้มที่ดีนะจ๊ะ
ต่อมาค่ะขึ้นช่ายค่ะขอให้แพงกว่าสี่สิบบาทกันแล้วกัน
และขึ้นช่ายราคาอยู่ที่

หนึ่งร้อยสี่สิบดีดขึ้นไปไกลมาก

ตกใจได้แต่ว่าอย่าลืมดีใจด้วยเพราะว่าข้อนี้นะคะแพงกว่า
รับเปิดประเดิมไปก่อนค่ะ ห้าพัน บาท
และดูสิคะว่าข้าวโพดอ่อนหนึ่งกิโลตรงนี้จะแพงกว่า๑๔๐หรือเปล่า
และข้าวโพดอ่อนหนึ่งกิโลกรัมราคาอยู่ที่

แปดสิบบาท

หมดสิทธิ์ลุ้นรับโบนัสแล้วนะคะ
เงินก็ไม่สะสมเพิ่มนะคะ
ยังคงที่อยู่ที่ห้าพันบาทนะคะ โอเคไหม ครับผม โอเคครับ
จะมีอะไรที่แพงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบบาทไหมคะ
จะมีอะไรที่แพงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทไหม
มันจะต้องเป็นเห็ดเข็มทองนี่แหละค่ะ
มาดูกันค่ะเห็ดเข็มทองหนึ่งกิโลกรัม
แพงกว่าขึ้นช่าย๑๔๐บาทหรือเปล่า
และราคาเห็ดเข็มทองอยู่ที่

เห็ดเข็มทองทิ้มใจซะแล้ว

ชอบกินอันนี้มากเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องลดต้องลดต้องลดลง ชอบไหมคะ
ตอนนี้ยังคงเดิมค่ะสะสมอยู่ ห้าพัน บาท
มาลุ้นกันว่าจะสามารถสะสมไปได้หรือเปล่า

คุณคะอย่าเพิ่งถอดใจค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่อย่าลืมค่ะว่าเรายึดราคาตามท้องตลาดณวันที่ถ่ายทำนะคะ
ผักกัดขาวหนึ่งกิโลกรัมตรงนี้ราคาจะแพงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบบาทหรือไม่

คุณคะ อันเดียวเลย อะ อันนี้อันเดียวเลยอะไม่ สามารถ สะสมอะไร ไปได้

นะคะวันนี้ก็สะสมไปไม่น้อยเลยค่ะ
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่าครับ
วัตถุดิบทำซุกกี้ที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชนิดนี้ก็คือ
ผักบุ้งราคากิโลกรัมละสี่สิบบาท
ซึ่งคุณจู่โจมเรียงได้ถูกต้อง
และผักที่ราคาสูงที่สุดคือ

ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ซึ่งคุณจู่โจมเรียงไว้อันดับที่สอง
ทำให้ถูกแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นเองล่ะครับ

ต่อจากนี้เวลากัดขึ้นช่ายแต่ละคำจะคิดไหมโลละร้อยสี่
คิดแล้วคือเมื่อก่อนผมไม่ชอบกินนะผมจะเขี่ยทิ้งตลอดเลยแบบ

สนุกครับลุ้นดีแบบเออไม่รู้ว่าแบบ
จริง ๆ ราคาสิ่งของที่เรากินทุกวันนี้มันแบบ
มันแบบเหมือนอย่างนี้ขึ้นช่ายอย่างนี้.

อยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้คือเป็นกลุ่มนักศึกษาครับ
ไปออกค่ายต่างจังหวัดเพื่อแบบสอนน้องสอนหนังสือ
สอนแบบว่าจะทำไงต้องเข้ามหาลัยต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง

นะคะน่ารักแบบนี้ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีกันแล้วกัน
วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมสนุกกับทางรายการนะคะ
วันนี้ได้เงินไปท่วมท้นเหลือเกินนะคะ

คุณจู่โจมเรียงลำดับได้ถูกต้องตำแหน่งเดียว
รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทกลับบ้าน
และตอนนี้มีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่แล้ว
เป็นศิลปินอิสระค่ะไม่รู้ว่าชีวิตเขาจะอิสระเบอร์ไหนนะคะ
ขอต้อนรับคุณเกม

ตายแล้วดีใจจะได้ทำงานอย่างมีความสุขสักที
ผ่านผู้หญิงมาตั้งหลายคนนึงพออืดผอมมากพออืดผอมมาก

ไม่ได้ใช้เสียงสองแต่ว่าอันนี้ใช้เสียงแปดนะคะ
คุณเป็นศิลปินอิสระนี่หมายความว่าอะไรอะ

เป็นร้องเพลง เหรอ ครับผม ใช่

ขอฟังหน่อยได้ไหมคะ นิดเอานิดเดียวใช่ไหมครับ
เอาสักท่อนหนึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเข้าจังหวะแล้วกัน โอเค
ยัง โด ยัง

โอเคถ้าสมมุติว่าเป๊กมีความยินดีที่จะเข้าไปเพิ่มยอดวิวให้คุณเกมเนี่ย
ต้องพิมพ์ว่าอะไรคะ ปลายฝนต้นหนาววงเมกะไบต์ครับผม
วงเมกะไบท์นะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะคะ

มั่นใจเลยว่าเพลงนี้ยอดวิวต้องพุ่งแน่นอนเลย
หนึ่งในนั้นจะต้องเป็นเป๊กค่ะนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณ ครับ
ร้องเพลงดีแล้วยอดวิวพุ่งแล้ว

อ่า ไม่เท่าไหร่
ปกติซื้ออะไร ซื้อแต่ของออนไลน์ครับ
อะไม่รู้คำถามจะตรงกับคุณเกมหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าเข้าสู่การแข่งขันกันเลยดีกว่าค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

สาม

เจ๊มีความสุขหัวเราะอะไรละรื่นเลยเนี่ย
เขายังไม่ส่งมาเจ๊หัวล้อก่อนเลย

ไม่ใช่ครับ นึกว่าดีเจนุ้ยตอนแรก

สวัสดีค่ะ โอ้
แล้วตะคิวเป็นตะคิวปากเป็นตะคิวด้วย

พูหมดเลยอะ มีความสุขจังเลยอะ มีความสุขเรื่องอะไรทำไมเจ๊ดูร่า
เริงผิดปกติครับเนี่ย ลองทายดูซิว่าเจ๊จะมีความสุข
อะไรได้บ้างอะ อย่าบอกว่า เจ๊เจ๊จะได้

ไทย ลุ้นอยู่เจ๊ลุ้นอยู่เจ๊ ลุ้นอย่าบอกว่าเจ๊ได้

ไปไป

เจ๊กำลังจะบอกว่าตอนนี้เจ๊ก็แบบว่า ยี่สิบ ต้นๆแล้ว

ที่ผมดูเนี่ยเจ๊จะห้าสิบแล้วนะครับ

ฮะฮะ
ชายขอเจ๊แต่งงาน เฮ้ย

ฉันจะมีผัว เป็นตัวเป็นตนแล้ว
หลังจากที่เจ๊ใช้เจ๊ล่อนเล่พเนจรไปเรื่อยๆ
วันนี้เจ๊จะได้มีแฟนผมดีใจกับเจ๊
หลังจากที่เจ๊เคยผ่านผู้ชายมาแค่สองสามพันคนเอง

ทุกวันนี้เจ๊ไม่กล้าไปยืนอยู่ริมทะเลนะ

กลัวใครไม่รู้คิดว่าเป็นเรือ

ไอ้อยากฟังตลกจังเลย

เจ๊มีความสุขเจ๊มีความสุข

ดูผู้ชายดูสเปคผู้ชายดูหุ่นเจ๊ดูจากอะไร

เจ๊ผ่านผู้ชายมาเยอะเหรอ อยากจะรู้ว่าเจ๊ดูอย่างไรคะอ๋อ
เจ๊นี่นะไม่ต้องเห็นเจ๊แค่คำคำดูฉันก็รู้ จริง จริงสิ ถ้าสมมติว่า ผู้ชายแบบเนี้ยอะ คุณเกมคุณเกมคุณ เกมคุณดูให้หน่อยว่าคุณเกมเป็น
อย่างไร เออ นี่เขาตากแดดเยอะไปแขนดำมากเลย เสื้อเสื้อ อ๋อ เจ๊ดูนะถ้าถ้าเจ๊อะ ถ้าเจ๊ทายผิดนะมาเตะเจ๊เลย เตะเจ๊เลยอ่าให้เจ๊ทายผิดก่อนสิ อืม ขอเตะก่อนเลยได้ไหมคะเจ๊ ถ้าทายผิดเตะเจ๊เลย
ทายถูกเนี่ยหนูต้องให้เจ๊หอมแก้มนะ โอเคปะล่ะ โอเคก็เล่น อามา
ดูครับ ครับ อะดูนะขอเจ๊จับหน่อยขอเจ๊จับเจ๊จับปั๊บเจ๊จะรู้แหละหนีไปหนีไป

ตับจับว่าเป็นเจ๊ก็จะรู้แหละ เจ๊เจ๊แล้ว
ณะเจ๊เหมือนเอาจริงอะ เอาจริงตลอดเอาจริงตลอดเจ๊ไม่เคยเล่น อะถ้าทายผิดให้กระทืบเลย ทายว่า

ถ้าคุณแม่บอกใส่เสื้อผ้าเจ๊จะยอมให้หนูกระทืบเจ๊
แต่เจ๊มั่นใจว่าเจ๊ทายถูก เพราะฉะนั้นเจ๊ต้องได้รางวัลแล้ว
เจ๊ต้องได้รางวัลแล้ว เอาให้เขาเตะปากเจ๊ไหม ใช่ ขอโทษ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เอาแค่นี้พอครับผม อ๋อมาแค่นี้เหรอฮะ
เจ๊ครับเอางี้ดีกว่าถ้าเจ๊เก่งแบบนี้นะ ผมขอท้าเจ๊เลย
ได้สิ เอาท่าไหนบอกมาเจ๊ได้ทุกท่า ไม่ได้อย่างนั้น เดี๋ยวผมขอปิดตา

เอาผู้ชายเข้ามาแล้วครับเจ๊ครับ

โอ้โห คุณบอลจัดหนุ่มอ้อหล่อเหลา

ถูกใจคุณทงทงแน่นอน
ตอนนี้ขอไปพักสักครู่
ช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับ